เสร็จค่ะนักข่าวก็ไปถามอาจารย์วิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรี
ซึ่งอาจารย์วิศนุก็บอกว่าคือการทำงานของศาลไม่ได้มีกรอบเวลา
ตอบไม่ได้ว่าสารจะเรียกเอกสารอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า
ไม่ได้มีแผนอะไรรองรับนะถ้าพลเอกประยุทธ์ไม่ได้ไปต่อ
ก็ไม่เคยมีแผนการวางแผนเรื่องนี้มาตั้งแต่ต้น
ส่วนเรื่องการปรับคณะรัฐมนตรีพลเอกประวิทย์ก็ตอบไปแล้วนี่
ก็ตอบถูกต้องชัดเจนแล้วว่าให้รอก่อน
ถ้านายกได้ไปต่อนายกก็จะเป็นคนตัดสินใจเรื่องของการปรับคณะรัฐมนตรี
ถ้าไม่ได้ไปต่อก็ค่อยมาว่ากันใหม่
ที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีและทีมกฎหมายของพลเอกประยุทธ์ก็บอกว่า
เชื่อว่าวันที่แปดกันยายนนี้ค่ะ

น่าจะดูเอกสารดูรายละเอียดอะไรกันก่อน
แล้วค่อยรอฟังคำวินิจฉัยอีกทีนะคะ
ส่วนประเด็นนี้ค่ะวันนี้นายไทยกรพลสุวรรณแกนนำคณะสมาสามัคคีประชาชนเพื่อประชาธิปไตย

เขาไลฟ์ผ่านเฟซบุ๊กอ้างว่ามีเอกสารหลุดอยู่ในโลกโซเชียล
เป็นความเห็นของอาจารย์มีชัยฤชุพันธ์อดีตประธานกรรมการร่างรัฐธรรมนูญ
ที่ตอบในลักษณะของการดำรงตำแหน่งแปดปีของพลเอกประยุทธ์เนี่ย
ว่าจะต้องเริ่มนับ หก เมษายน สองพัน
แล้วก็บอกว่าหลักฐานนี้ไม่แน่ใจว่าคนปรารถนาดีต่อบ้านเมือง

มันเลยว่อนอยู่ในโลกโซเชียล เจ็ด
กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด บอกว่าต้องเอามารวม
บอกว่า คนจดรายงานการประชุม
จดไปเองสรุปตามความเข้าใจของเขา
เราควรจะสร้างอนุสาวรีย์ให้กับคนเช่นนี้เป็นอนุสาวรีย์แบบไหน
คือถ้ามันเป็นอย่างนั้นก็แสดงว่าเริ่มนับวันที่รัฐธรรมนูญมีผลบังคับใช้

บิ๊กตู่ก็จะอยู่ได้อีกแปดปีถึงปีหกแปดในการเป็นนายกใช่ไหมถ้าได้เป็นนายก
แต่อยู่ที่ว่า วาระสภาเนี่ยจะหมด ช่วงมีนาเมษาปีหกหก
แล้วถ้าเกิดพลเอกประยุทธ์เป็นนายกได้แปดปีถ้าถึงปีหกแปด
แล้วการเลือกตั้งครั้งหน้าถ้าเกิด จะมีนายกอีกสักปีสองปี
จะมีการเสนอชื่อแคนดิเดต บิ๊กตู่เป็นนายกไหมเนี่ยอันนี้ก็มีคำถามทางฝ่ายการ
ถามมาว่าเออพักไหนจะเสนอ ในการหาเสียงมันจะลำบากมากนะ
ว่าเออถ้าเกิดว่า เสนอบิ๊กตู่เป็นแคนดิเดตนายกแล้วจะเป็นนายกได้อีกแค่ สองปี
ครบปีหกแปดอย่างนี้อันนี้ต้องรอดูนะฮะว่าสารท่านจะวินิจฉัยว่าอย่างไรนะฮะ
แต่ทุกผู้ชมครับรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ท่านคงยังจำได้คงยังไม่ลืมนะครับ
เพราะว่าการโหวตเลือกนายกของสภาผู้แทนรัศดรเนี่ย